ซึ่งจะเห็นได้ว่าคนในวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ย

ซุปตาแถวหน้าในบ้านเรานะคุณผู้ชมต้องบอกว่า
ดาราชายหลายคนเขามักจะไปซื้อรถคันหรู
แต่ใช่ว่าจะมีแต่ซุปตาแถวหน้านะคะ

ก็มีแบ่งเงินไปซื้อรถคันหรู

และต้องบอกเลยนะว่าเขาเก็บมาด้วย

กับรถเบ้นสีขาวคู่ใจนะคะ
เจ้าตัวภูมิใจนักหนาว่ากว่าจะได้มาเนี่ย

และใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบไม่ออกนอกลู่นอกทางแม้แต่นิดเดียวค่ะคือเคยเห็นพี่เป๊กกี้อะไปทำงานออกงานโชว์ตัวชีจัดใหญ่ใส่เต็มมากคือแต่ละหยาดเหงื่อเนี่ย
มาด้วยน้ำพักน้ำแรง พี่เป๊กกี้บอกว่าเธอเนี่ยเคยตกอับมาก่อนขณะที่ว่ามีเงินห้าบาทเท่านั้นเอง
เธอก็เลยขยันแล้วก็ทุกงานที่เธอทำ
ทุ่มเทเต็มสุดแรงของเธอ
ใช่ค่ะมาต่อกันที่

พรีเซนต์ตัวเองว่าตลกรูปหล่อ
พ่อรวยรถเก๋งติดแก๊สแจ๊ดชวนชื่น ก็ขอโชว์หล่อกับรถคันโปรดนะคะเป็นรถเบ้นสีดำ
เช็คราคามาแล้วอยู่ที่ประมาณสองล้านต้นเท่านั้นเองค่ะ
ด้านคุณพ่อแห่งชาติเท่งเถิดเทิงนะคะ

และรถเบ้นสีขาวสองคันนี้เนี่ย
ราคารวมกันอยู่ที่ประมาณ

ชิล เออก็คุณรับงานอีเวนต์ให้ อยากจะได้มันสักคันนึงเนาะ

กับรถคู่ใจของเขานั่นก็คือรถเบ้นสีขาว
ที่เจ้าตัวเนี่ยคอยประคบประงม
ภายในและภายนอกเป็นอย่างดี

ปิดท้ายกันด้วยพี่อู๊ดเป็นต่อนะคะ

ส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณสี่ล้านนิด

คือต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

น้ำพักน้ำแรงนะคะแล้วก็การเก็บหอมรอมริบนั่นเอง

รถสักคันหนึ่งก็ต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราถูกต้อง